สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีมีอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักข้ามเลน
พุ่งชนประสานงากับรถกระบะของโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ซึ่งฝั่งตรงข้ามมีรถวิ่งสวนมาเป็นระยะ
แต่จู่ก็เสียหลักพุ่งชนรถกระบะสีขาวที่ขับสวนมาอย่างจัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นข้างโรงเรียนอสัมชันศรีราชา
ถนนสายศรีราชาไร่กล้วยตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ของโรงพยาบาลแหลมชะบังได้รับความเสียหายพลิกตะแคง
ภายในรถมีผู้บาดเจ็บ สาม คน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแหลมฉบัง
หญิงคนขับอายุ สามสิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บ และพบรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะ
มีผู้บาดเจ็บด้วยอีกหนึ่งคน ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแหลมชะบังกำลังไปรับผลแล็บที่ตำบลบางพระ
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถเก่งที่ขับมาจากไร่กล้วย
มุ่งเข้าศรีราชาก็เสียหลักพุ่งชนอย่างจัง
อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
รถบัสพุ่งชนด่านตรวจของตำรวจสภ.บ้านบึงบนถนนสายสามสาม
ใกล้แยกหนองปลือตำบลหนองไผ่แก้วทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคน
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นตำรวจสองนาย คือจ่าสิบตำรวจนรงชัยเชื้อหวังดำ
และจ่าสิบตำรวจประเสริฐสะทองเมือง ซึ่งก่อนเกิดเหตุรถบัสคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
แต่เมื่อมาถึงด่านตรวจเบรกไม่อยู่จึงพุ่งชนรถยนต์สามคันและรถจักรยานยนต์ตำรวจอีกสองคัน
ที่จอดอยู่ภายในด่านจนพังเสียหายตำรวจควบคุมตัวคนขับมาสอบสวน
ดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุบนถนนสายกรรมลาสายร่องคำ
บ้านดอนหัน ตำบลพลงาม อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์
นายคำแหงชื่นนิรันดร์อายุ หกสิบเจ็ด ปี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลงาม ขับรถกระบะพุ่งชนต้นไม้ได้รับบาดเจ็บสาหัส กู้ภัยเร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลกำมะลาไสย
วิตในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการเบรกของรถ ซึ่งญาติของนายคำแหงเปิดเผยว่า ก่อนที่ผู้ตายจะขับรถออกมาจากบ้านบ่นว่ามีอาการเหนื่อยล้า คาดว่าขณะขับรถน่าจะมีอาการหลับใน จนเสียหลักลงข้างทาง และชนต้นไม้เสียชีวิต